บ้านที่จังหวัดสตูนนี่เขาทำอาหารกินกันแบบ

เขาทำอาชีพสาหร่ายคนนก
เลี้ยงสาหร่ายขนนกขาย
แล้วคุณรู้ไหมรายได้เสริมเขาปีละเป็นแสน
เหรอเคยได้ยินแต่สาหร่ายพวงองุ่น
ใช่เราก็เคยได้ยินแต่สาหร่ายพงองุ่นกันมาคุณผู้ชม
แต่นี่คือสาหร่ายขนนกนะ
ชาวบ้านหมู่ห้านะคะตำบลทุ่งบุหลัง
อยู่ในอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูน

เก็บสาหร่ายขนนกหรือ
ชาวบ้านเขาได้อีกชื่อคือสาหร่ายลาโต๊ด

สาหร่ายชนิดนี้เนี่ยชอบอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มนะ
ต้องเป็นน้ำเค็มเท่านั้นนะเค็มจัดเลยนะ

ต้องสะอาดนะ ใช่แล้ว
สาหร่ายชนิดนี้มันจะสลายหายไปเอง

สาหร่ายชนิดนี้นะคะจะเริ่มมาเกาะตรงกระชัง

จนเริ่มเติบโตเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวเก็บกิน
ในช่วงปลายกุมภาพันธ์ไปจนถึงต้นพฤษภาคมของทุกปี

แล้วคุณรู้ไหมช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวเขาเลย
เขาเก็บขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะ
แต่ถ้าเป็นสาหร่ายเลี้ยงเองอาจจะแพงหน่อยนะคะ
คือถ้ามีทั้งแบบธรรมชาติแล้วก็แบบเลี้ยงเองด้วย
เลี้ยงเองก็จะแพงหน่อยกิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาทเลยคุณ
แล้วข้อดีของสาหร่ายตามกระชังนี้ก็คืออะไร?

มันไม่มีทรายมาเกาะไงเพราะเขาทำกระชังเอาไว้อะ
มันอยู่ข้างบนมันไม่โดนทรายเยอะ
เวลาจะทานคุณก็เอาไปล้างล้างน้ำสะอาดก่อนนะ
แล้วแช่น้ำแข็งเพราะแช่น้ำแข็งมันจะกรุบใช่ไหม

โอ้ยเค็มปิ๊ดเลยนะ
เขาเลี้ยงในน้ำเค็มคุณล้างให้สะอาดนะคะ
แช่น้ำแข็งให้มันกรุบกรอบมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เขาจะนิยมกินคู่กับเมื่อกี้คือน้ำจิ้ม

ตำมาถั่วป่นถั่วป่น
นั่นแหละมันจะมันเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ซึ่งแต่ละปีสาหร่ายขนนกนี่สร้างรายได้อย่างที่บอก
ปีนึงไม่ต่ำกว่าแสนอะ

รายได้เสริมที่ได้มาฟรีแบบไม่ต้องลงทุน

เพียงแค่สิ่งสำคัญที่มีก็คือ
คุณต้องรักษาความสะอาดของน้ำนะคะ

แล้วก็ขยันอดทน

คุณก็จะมีรายได้เสริมแบบง่ายสบาย
และเป็นอีกหนึ่งไอเดียมาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
สำหรับการเลี้ยงสาหร่ายขนนกแบบนี้เลย

มันมีเรื่องของรายได้ที่มันแฝงตัวอยู่